ทุกผู้ชมครับวันนี้ดูที่ประชุมคอรมอหน่อยนะครับ
วันนี้มีมติเห็นชอบมาตรการเยียวยากลุ่มผู้ประกอบการ
แล้วก็แรงงานที่อยู่ในระบบของประกันสังคมแล้วก็นอกระบบด้วยนะครับ
ตามที่สบคได้ประชุมกันเมื่อวานนี้
เกี่ยวกับมาตรการบังคับใช้เรื่องของการป้องกันโควิดสิบเก้าที่ออกมานะครับ
มาตรการบรรเทาผลกระทบต่อกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการในกิจการต่าง
ทั้งก่อสร้างที่พักแรมบริการด้านอาหาร
กิจกรรมสาขาศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ
รวมทั้งกิจกรรมบริการด้านอื่นด้วยเนี่ย
จะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับสามสิบวันตามข้อบังคับใช้
ใช้เงินจากพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาท
ภายใต้กรอบวงเงินครั้งนี้ ห้าพัน ล้านบาทนะครับ
กลุ่มแรกที่ช่วยเหลือรูปแบบการช่วยเหลือเป็นแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนายจ้างรัฐจ่ายให้ สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน
แต่สูงสุดไม่เกินสองร้อยคนหรือหกแสนบาท
ส่วนลูกจ้างชดเชยกรณีว่างงานร้อยละห้าสิบของเงินเดือนนะครับ
สูงสุดไม่เกินเจ็ดพันห้าแล้วรัฐจ่ายเพิ่มอีกสองพัน
เป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากการให้ความช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคม
กลุ่มที่สองนายจ้างนอกประกันสังคม
กรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
จะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกินสองร้อยคนอัตรา สามพัน บาทต่อคน
แล้วก็ลูกจ้างที่เป็นสัญชาติไทยจะได้ความช่วยเหลือ สองพัน บาทต่อคน
แต่ไม่ได้เงินชดเชยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะว่าเงินสมทบเนี่ยไม่ถึงหกเดือน
แล้วก็มีกลุ่มที่สามนะครับเป็นกรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้างให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน
ผ่านโครงการคนละครึ่งนะฮะอันไหนก็ได้นะครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
โดยผู้ประกอบการจะได้ความช่วยเหลือในอัตรา สามพัน บาทนี่นะฮะวันนี้คอรมออนุมัติมา ค่ะ